กันต่อกับตลกคนนี้เลยค่ะคุณแจ๊ดชวนชื่น
วันก่อนนี้ฉันเจอในงานพรมแดงเข้ามาแบบลุคแบบนี้เลยนะคะถักเปียแบบนี้เลย

เป็นแบบคอนโรแบบฝักข้าวโพดแบบนี้เลยค่ะ
แล้วที่สำคัญแฟชั่นเขาโอ้โหคุณผู้ชมเอากุญแจมาใส่ไว้ที่ตุ้มหู
วันเปิดตัวเดินพรมแดงแบบนี้เลยค่ะจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยค่ะ

จริงแล้วคุณผู้ชมดูเองนะคะตุ้มหูของแจ๊ดเนี่ยค่ะ
แบบใหม่แบบสับลูกกุญแจมาพวงใหญ่เลยค่ะ
เอาเข้าคู่กับโซ่ทองคล้องใจเขาบอกแบบนี้
นะคะเรียกว่าหล่อทะลุแว่นตาดำเลยค่ะ
ก่อนเขายืนสัมภาษณ์ดิฉันก็ไปยืนแซวเขาอยู่
เดี๋ยวเขาหันมาเหลียวด้วยนะเอาไปดูหน่อยค่ะ

ไม่ไม่ ก็นางแบบชอบกวนไง

พี่แจ๊กกะลีนเราเนี่ยสนิทกับภรรยาของคุณแจ๊ด

คือเสร็จจากเปิดตัวเสร็จก็ไปเล่นคอนเสิร์ตต่อเลย

ฉันปังมากนะฉันมูมา

แล้วก่อนกลับแจ๊คก็ยังหันมาแซวพี่แจ๊กกะลีนด้วยนะ

อ่าจะเป็นไงไปชมเลยค่ะ

ไม่หรอกก็คุยกันเล่นภาษากันเนี่ยแหละค่ะ
เป็นว่าเอิ๊กอาร์กแล้วก็ได้เห็นแฟชั่นใหม่ด้วย

ปังจริงนะคะส่วนเรื่องมูเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเจอได้สัมภาษณ์แน่นอน

เพื่อความสบายใจหรืออะไรก็ว่ากันไปก็แล้วกัน
นี่ปกตินะเวลาดิฉันกลับบ้านนะที่ซ่อนกุญแจคือใต้กระถางต้นไม้หน้าบ้าน

เป็นแฟชั่นเอาไว้รับรองไม่หาย
แต่เฮ้ยหาไม่เจอ
เพราะว่าอยู่ที่ เหมือนคนเดินหาแว่น